เขาบอกว่าคนคนนี้กำลังถ่ายแบบจะถ่ายรูปถ่ายคลิปลงสตอรี่
ฟิลกำลังได้เลยสุดท้ายเป็นยังไงไปดูฮะ
ตกใจเก็บทรงไม่อยู่
กำลังถ่ายเอาอย่างนี้กำลังแบบเออเพลิดเพลินกับบรรยากาศนะ
คงจะอยู่ใกล้ลำโพงหรือใกล้เครื่องดนตรี
ก็นั่นสิแหมกำลังแบบเพลิดเพลิน ใช่ไหมล่ะมันก็ตกใจได้ ใช่ไหม เอออาการเนี่ยคล้ายๆเพื่อนผมเลย เพื่อน คนไหนอะ
ผมคนหนึ่ง คนเดิม คนเดิมคนนั้นน่ะนะ
นั่นแหละแอบหนีแฟนไปเที่ยวกำลังถ่ายรูปสาวบนเวทีอย่างนี้เลยสะดุ้ง
นี้ตกใจเหมือนกัน มีคนมาเรียก

ไม่จริงเพื่อนผมน่ะมีแล้วเขาก็อย่างนี้สะดุ้งอย่างนี้เมียตามมาถึงที่
คราวหลังเวลาถ่ายอะไรก็ดูให้ดี
ดูแล้วก็ดูแล้วแต่ยังรู้อีกว่าอุตส่าห์ตามมา